เรื่องของการส่งพัสดุนะฮะแล้วกล่องพัสดุมาถึงบ้านปรากฏว่ามียาเสพติดซุกซ่อนอยู่มีอีกแล้ว นะที่สุราษฎร์ธานีครับท่านผู้ชมครับแต่คราวนี้ที่มันแปลกยิ่งกว่าก็คือชื่อนามสกุลของผู้รับที่เขาส่งมาเนี่ย คนนี้เขาตายไปแล้ว ตายไปห้าปีอืม ค่ะ อืม คนส่งก็เลยไปตามหากับคนในหมู่บ้านในพื้นที่ไงว่าเออหาไม่เจอ แล้ว ถูกต้องทีนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ต้องรับกล่องไว้ก่อน อ่าพอรับ ใช่
ไว้ปรากฏว่าลองแกะออกดูมันมีห่อชั้นที่๒แล้วพอห่อชั้นที่๒มันเขียนตัวเลขแบบ๙๙๙ผู้ใหญ่บ้านบอกรู้เลยไอ้๙๙๙อย่างนี้มันผิดปกติแล้วก็เลยต้องเชิญทางในอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราธานีมาเชิญชาวโบ้งชาวบ้านมามาช่วยกันเป็นพยานในการเปิดกล่อง
ชนะนะบอกว่ากล่องพัสดุกล่องเนี้ยส่งมาในชื่อของลูกบ้านที่เสียชีวิตไปแล้วพอเปิดออกมายาบ้าฮะ สี่หมื่นเม็ด อืม โอ้โฮ เยอะด้วยค่ะ
กล่องเบอร์เรอเลยที่ส่งมาเนี่ยยาบ้ามัดใหญ่เลยนะครับ
เหตุการณ์นี้โชคดีที่แบบพยานเต็ม ใช่ไงเป็นข่าวเยอะไง
ส่งพัสดุซุกยาเสพติดเนี่ย ไม่อย่างนั้นเรียบร้อย
แล้วก็ชื่อที่เขาส่งไปที่บอกว่าตายไปแล้วเนี่ยนะตายไปตั้งเจ็ดปีแล้วนะ
บางข่าวก็บอกห้าปีบางข่าวก็บอกเจ็ดปีนะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับเอาอย่างนี้ไล่เรียงแบบนี้นะครับ
มีพนักงานส่งของของบริษัทเอกชนนะฮะ
นำพัสดุมาถามหาผู้รับ
เนื่องจากไม่สามารถติดต่อได้ตามหมายเลขโทรศัพท์
ระบุเอาไว้กับชื่อที่อยู่ด้วย
พอดูชื่อที่จ่าหน้ากล่องพบว่าเป็นชื่อของนายเฉลิมนินวัน
อายุห้าสิบสามปีซึ่งผู้ใหญ่บ้านนะบอกว่าเสียชีวิตไปแล้วเมื่อห้าปีก่อนนะฮะ
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านกับญาติญาติก็เลยต้องรับกล่องไว้
แต่พอผู้ใหญ่บ้านลองเปิดดูพบว่าจากกล่องที่ห่อข้างนอกเนี่ย
มันมีห่อชั้นที่สองแล้วเขียนตัวเลขเก้าเก้าเก้าเอาไว้
เลยไม่กล้าแกะต่อฮะเพราะคิดว่ามันดูผิดปกติ

รายงานไปยังนายอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราชธานี
นายอำเภอก็มาเจ้าหน้าที่ก็มา
แล้วก็มาแกะดูปรากฏว่าข้างในเป็นยาบ้าสี่หมื่นเมตรนะฮะ
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านบอกว่าโชคดีมากนะครับ

ก็เลยส่งกล่องเนี่ยให้กับสพท่าชนะ
ในการตรวจสอบเพิ่มเติมขยายผลต่อไป
ไม่มีญาติพี่น้องแล้วตอนนี้เพราะว่าญาติพี่น้องของเขาก็ไปอยู่ชลบุรี แต่ในใจก็เอะใจแล้วทีนี้ว่า จริงๆถ้าว่าญาติเขาส่งของมันต้องไปที่ชลบุรีแล้วใช่ไหม
ทางนี้หรือว่าผมผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับใช่ไหม ได้ไหมทีนี้บริษัทคนก็ยอมแต่ผมว่าต้องเปิดดูก่อนถ้าเซ็นรับต้องเปิดดูเผื่อเป็นยาเสพติด ก็ไม่รู้ว่าบันดาลเหตุยังไง
บ้านมีที่อยู่จริงจริงแต่ที่บ้านก็ไม่มีใครอยู่แล้วเพราะว่า
ลูกเขาก็ไปอยู่ที่อื่นหมดแล้วไปอยู่ที่ชนบุรีนะครับ
ท่านผู้ชมครับซึ่งเราก็ตามให้ต่อนะครับนายชริตนินวันอายุ
ปีลูกชายของนายเฉลิมที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มีพัสดุ
มาถึงที่สุราธานีตอนนี้เปิดร้านรับติดตั้งและซ่อมแอร์อยู่
ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเขาบอกว่าหลานที่สุราชธานีเนี่ย
แจ้งมาบอกว่าเนี่ยมีรถมาส่งกล่องพัสดุ ระบุชื่อผู้รับคือ
เฉลิมนินวัน ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วข้างในพัสดุเป็นยาบ้าครอบ
ครัวก็เลยตกใจมากนายชริตเขายืนยันว่าบ้านที่สุราชธานีของ
เขาไม่มีใครอยู่เพราะว่าย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ชนบุรีนานแล้ว
เมื่อสี่เดือนก่อน เขาพาครอบครัวกลับไปดูบ้านที่สุราชธานีไปพัก
ผ่อนอยู่สามวันแล้วก็กลับมาทำงานต่อที่ชนบุรีบ้านหลังนั้นล็อก
ไว้ไม่มีใครอยู่จะมีก็หลานสาวจะไปช่วยดูให้สักประมาณ
อาทิตย์หนึ่งก็สักสองครั้ง ค่ะ ก็ดูความเรียบร้อยทั่วไป ซึ่งยืนยัน
ว่าตัวเองมาทำงานที่ชนบุรีนานเป็นสิบปีแล้วมาทำงานที่
ชนบุรีจนตั้งตัวได้อะ แล้วก็เลยพาครอบครัวมาปักหลัก

ผ่าเขาแค่เปิดเปิดเปิดมาแต่คิดว่าเหมือนจะค้ายาเสพติดเลยก็โทรไปแจ้งตำรวจอีกทีหนึ่งเพื่อให้เขาเข้ามาพิสูจน์อีกทีครับผมก็เคยเห็นแต่ในข่าวครับไม่คิดว่ามาเจอกับบ้านตัวเองครับ
ครับก็คือใจหายครับของพวกนี้ครับ
คือเราไม่เคยมีประวัติของพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ ใช่ไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วยครับ เราก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น
พ่อเสียไปนี่คือเคยมีพัสดุมาส่งชื่อพ่อบ้างไหม

ก็ต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อความบริสุทธิ์ใจนะคะที่สพนขาม

ทีนี้ทางครอบครัวของคนที่มีชื่อจากหน้าซองอยู่อะค่ะ

เขาก็บอกว่าเขาก็ต้องไปให้ข้อมูลกับทางตำรวจเหมือนกัน
ว่าเขาไม่เกี่ยวข้องเขาไม่รู้เรื่องเลยจริง

หรือว่าคนส่งมันอาจจะรู้ไม่ค่อยมีใครมาบ้านหลังนี้

ก็ต้องทำเหมือนกับหลายคดีที่มีก่อนหน้านี้

เดี๋ยวก็รู้แล้วทีนี้ก็จะไล่เป็นทอดไป